เมื่อวานเรารายงานไปเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์

พ่อแม่คือต้องบอกก่อนว่าแม่เนี่ยมีลูกชายวัยสี่ขวบเป็นลูกติด
แล้วก็คบหากับผู้ชายที่เป็นแฟนใหม่
ขับรถไปทำบุญด้วยกันที่อ่างทองค่ะ
จังหวะจะกลับผู้หญิงผู้ชายทะเลาะกัน
แล้วฝ่ายชายบอกว่าเขาขับรถอยู่มือเดียว
ลูกชายวัยสี่ขวบเนี่ยเอื้อมมือมาจากข้างหลังนะ

แล้วหักพวงมาลัยรถทำให้รถเสียหลัก
ขึ้นเกาะกลางพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า
เด็กวัยสี่ขวบไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัย
กระเด็นออกนอกตัวรถบาดเจ็บสาหัส

ส่วนฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงก็บาดเจ็บกันทั้งคู่
ทีนี้จังหวะที่เอาขึ้นรถพยาบาลจะนำส่งโรงพยาบาล
คนขับที่เป็นฝ่ายชายเนี่ยก็คือนายปริวัติอนุสุวรรณเนี่ยนะคะ

ตามที่ดิฉันได้รายงานไปนี่แหละว่าเออเด็กมาดึงพวงมาลัยอย่างนั้นอย่างนี้

ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังแต่ล่าสุดค่ะฝ่ายหญิงนางสาวธิตาพรอนุสิ ตอนแรกคือเด็กดึงพวงมาลัย
แม่ของเด็กชายวัยสี่ขวบเนี่ย
หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
พูดคุยได้แล้วเธอบอกเลยว่าไม่จริง
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริงเลย
เธอเล่าแบบนี้ค่ะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
เธอไปไหว้พระไปทำบุญกัน
เธอกับนายปริวัติเนี่ยไปไหว้พระทำบุญด้วยกันลูกชายไปด้วย
ทีนี้ระหว่างเดินทางกลับเธอทะเลาะกับนายปริวัติ
เพราะว่านายปริวัติจะไม่ยอมพากลับบ้าน
พอทะเลาะกันเข้านายปริวัติก็ขับรถด้วยความเร็ว
ขับสายไปสายมาเพื่อให้เธอเกิดความกลัว

ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นว่า
เห็นรถคันนี้วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็ขับสายไปสายมา
ก่อนที่จะเสียหลักพุ่งขึ้นเกาะกลางแล้วก็ชนเสาไฟฟ้า
ทีนี้นาทีเกิดเหตุเธอบอกว่า
จังหวะที่ขับเร็วแล้วสายไปสายมา
จังหวะนั้นมีรถบรรทุกจอดอยู่ฝั่งซ้ายมือพอดีค่ะ
เขาก็เลยหักขวาเพื่อจะหลบแล้วรถมันก็เลยเสียหลัก

รถสิบล้อมาจอดอยู่ซ้ายมือ
แล้วคือด้วยความที่ไม่คุยกัน
โกรธเขาก็เลยขี่แบบ
ขี่แบบซ้ายมั่งขวามั่งปาดไปปาดมา
จี้ตูดคันหน้าแล้วก็เบรก
เพื่อที่จะให้หนูกลัว

สิบล้อมันจอดจอดเฉย

แล้วเขาจี้ไปที่ตูดมัน

เพราะว่ามันจะชนแล้ว
เขาคงตกใจเสียงหนู
ก็เลยหักไปทางขวา

พอชนฟุตบาทเสร็จ
เพราะว่าลูกหลับอยู่ในอก
เนี่ยค่ะนี่คือความจริงจากฝั่งปากของแม่นะคะ
สองเรื่องที่ไม่ตรงกันคือคือตอนที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ย

เธอบอกว่าเธอคบหากับนายปริมัติแฟนนุ่มมาได้หกเดือน

เวลาทะเลาะกันทีไรนะก็จะขับรถเร็วขับรถประมาทหวาดเสียวเพื่อให้เธอกลัว
เตือนสติอยู่หลายต่อหลายครั้ง
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอพานายปริวัติไปไหว้สารหลักเมือง
แต่ว่านายปริวัติเขาก็อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนไหว้นายปริวัติเอาทูบไปถูที่พื้นของสารหลักเมืองก่อนด้วย
แล้วก็มีการพูดท้าทายว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงมีตัวตนก็ออกมาเลย